ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
มีเหตุการณ์ที่ตำรวจนะครับเขาไปติดตามตรวจสอบแก๊งค้ายาเสพติดนะฮะ
ปรากฏว่าวิสามันเสียชีวิตไปหนึ่งศพแต่ตำรวจกลับถูกรุมทำร้าย
นะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ที่ถูกทำร้ายนะครับก็คือพันตำรวจโทตรีโรธปันตี

เมื่อวานนี้ตอนเย็นไปกับชุดสืบสวนห้านายนะฮะ
ตอนที่ตรวจสอบไปในจุดป่าท้ายหมู่บ้าน
เจอผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์มานะครับ
แล้วคนซ้อนท้ายนี่แบบคือถือปืนยาวมาเลยถือปืนมาเห็นเลย

แล้วก็แสดงตัวขอตรวจค้นแต่ทั้งคู่ไม่ได้หยุดให้ตรวจนะฮะ
แต่จอดรถก่อนที่ชายคนซ้อนท้ายจะลงมานั่งแล้วก็ใช้ปืนยาวยิงใส่เจ้าหน้าที่ฮะ
พอยิงเข้ามาสองนัดเจ้าหน้าที่ก็ยิงตอบโต้เกิดการยิงประทะกันสุดท้ายแล้ว
มีหนึ่งคนถูกยิงเสียชีวิตอีกคนนึงหลบหนีไปได้
เนี่ยครับหลักฐานปืนอย่างนี้ฮะ ขี่ซ้อนท้ายกันแล้วก็ถือมาเลยนะครับ

แล้วก็เป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่ในคดีค้ายาบ้ากับคดีมีอาวุธปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย
แต่ประเด็นมันไม่ได้จบแค่การวิสามันคนร้ายนะครับ
ปรากฏว่า หลังเกิดเหตุ มีญาติญาติกับ กลุ่มคนที่รู้จักผู้ต้องหาเนี่ย
โบ้งชาวบ้านเขารู้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่วิสามันคนที่เขารู้จักนะ
เขามากันสองร้อยกว่าคนมาที่เกิดเหตุ
ปิดล้อมเจ้าหน้าที่เอาไว้แล้วก็รุมทำร้ายตำรวจนะฮะ
ได้รับบาดเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหคือบอกไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่แบบมาวิสามันญาติของเขาอย่างเงี้ย

ตำรวจสพเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ห้านาย
เดี๋ยวเราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้เห็นแบบนี้นะครับ
เมื่อเย็นวานนี้ออกไปตรวจสอบเป้าหมายการกระทำความผิดคดียาเสพติด
ตอนที่ไปตรวจสอบแบ่งกำลังเป็นการขี่จักรยานยนต์สามคันคันละหนึ่งนาย
แล้วก็มีรถกระบะหนึ่งคันไปกันสองนาย
มาถึงจุดเกิดเหตุเห็นผู้ต้องสงสัยขี่จักรยานยนต์มาหนึ่งคันมากันสองคน
คนซ้อนท้ายถือปืนยาวมาเลยนะครับขนาดจุดสองสองนะครับ
เจ้าหน้าที่แสดงตัวขอเข้าตรวจค้นแต่ว่าคนขี่กับหยุดรถแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าข้างทาง
ส่วนคนซ้อนลงจากรถนั่งลงใช้ปืนยาวยิงใส่เจ้าหน้าที่สองนัด
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ปืนยิงต่อสู้เพื่อป้องกันตัวแล้วชายคนนั้นก็ถูกยิงล้มลงแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ไปตรวจสอบกระเป๋าสะพายของชายคนนี้มียาบ้าซุกซ่อนอยู่ด้วยจำนวนหนึ่ง
ขณะที่เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุมีกลุ่มญาติญาติกับชาวบ้านห้วยไคร้ใหม่ประมาณสองร้อยคนนะฮะ
ได้ยินเสียงปืนรู้ข่าวก็มากันมาถึงจุดเกิดเหตุมาล้อมเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
แล้วก็รุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยทุบทำลายรถของเจ้าหน้าที่ด้วย
พันตำรวจโทตรีโรธปันตีรองผู้กำกับการสภ.เวียงแหงบาดเจ็บจากการถูกไม้ตีกับถูกก้อนหินทุบเข้าที่ศีรษะนะครับ
สองร้อยคนนะ เจ้าหน้าที่ก็มากันแค่ ห้าหกนายนะครับ
หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าระงับเหตุนะครับแล้วก็ กันพื้นที่นะครับ
นำของกลางออกจากพื้นที่นะครับต้องออกกันไปทางท้ายหมู่บ้านอ้อมออกไปทางป่าท้ายหมู่บ้าน
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่ขับรถผ่านมาแล้วก็นำตัวพันตำรวจโทตรีโรจน์ส่งโรงพยาบาล ต้องเย็บถึงสิบเข็ม
ออกทางเดิมไม่ได้ฮะต้องออกทางป่าท้ายหมู่บ้าน
เรื่องนี้นะครับตำรวจในพื้นที่บอกว่าต้องติดตามคนร้ายที่ทำร้ายร่างกายตำรวจมาดำเนินคดีนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็ตรวจสอบพบว่าผู้ที่ถูกวิสามันคือนายจ่าจือจ่าอ่อนั้นเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดรายสำคัญ
หนีมาซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่เวียงแหงนะครับแล้วก็ยังลักลอบเอายาเสพติดไปจำหน่ายในพื้นที่ใกล้เคียงด้วย ผู้ตายนะครับมีอาวุธปืนด้วยนะครับมีการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามยุทธวิธีจำเป็นต้องวิสามัญผู้ต้องหาส่วนชาวบ้าน ที่มารุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบอยู่นะครับใครที่ทำแบบนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกัน